สาวจังหวัดมหาสารคามบอกว่าดีใจยังกระถูกรางวัล
คือรถของเธอเนี่ยเธอขับไปเป็นรถกระบะ
ไปจอดข้างทางไปซื้อน้ำเต้าหู้
ปรากฏว่าจังหวะที่ลงไปเนี่ยคือสตาร์ทรถทิ้งไว้ไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าคนร้ายมาสวมรอยขับรถของเธอหายไปเลยค่ะ
เอารถของเธอจากมหาสารคามขับไปข้ามจังหวัดที่ยะโสธร

แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้น้อยคนมากที่จะได้รถคืน

เนี่ยเขาดีใจแบบนี้ค่ะ
เจ้าของรถกระบะก็คือนางสาวเมลดาอยู่วิจิตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ไปพบกับตำรวจสพเมืองยะโสธร
เมื่อวานช่วงบ่ายนำเอกสารหลักฐานต่าง
ไปติดต่อขอรับรถคืน
คือรถของเธอเนี่ยเป็นรถกระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่งองู
อะจัดซะหน่อยเผื่องวดต่อไป
กไก่งองูสี่สองสี่หกมหาสารคาม
ถูกคนร้ายขโมยไปตั้งแต่ค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เจ้าของรถกระบะเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุขับรถกระบะไปจอดในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
โดยไม่ได้ดับเครื่องยนต์แล้วก็ลงไปซื้อน้ำเต้าหู้
ก็ดูข่าวนี้แล้วดูเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคิดด้วยเป็นบทเรียนกันด้วย ไม่ได้ดับเครื่อง
แต่ลงไปซื้อน้ำเต้าหู้ซึ่งเขาบอกว่าร้านน้ำเต้าหู้
ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากรถที่จอดห่างไปเพียงไม่กี่สิบเมตร
แต่พอกลับมาอีกทีเอ้ารถมันหายไปแล้วอันตฐานหายไปไหน
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความนะคะพร้อมกับโพสต์ข้อความ
ลงในสื่อออนไลน์เพื่อให้พลังโซเชียลช่วยกันหา
อีกแรงหนึ่งด้วยค่ะจนกระทั่งคนในโซเชียลเนี่ยแหละ
วันหลังของหายเนี่ยนะไปโพสต์ลงโซเชียลเลยค่ะได้คืน
จนกระทั่งมีคนแจ้งกลับมาบอกว่าเห็นรถกระบะของเธอ
ไปจอดทิ้งไว้ที่ซอยเปลี่ยวในพื้นที่บ้านสารแดง
มนต์เขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธรเธอก็เลยประสานตำรวจในท้องที่
ไปตรวจสอบพอไปนะเนี่ยรถของเธอจอดอยู่ในซอยเปลี่ยว
กลับเองไม่ได้ ก็เลยต้องไปหาหาดิว่าใครมาขับรถของเธอ
มาจอดทิ้งไว้ตำรวจบอกว่าหาคนขับไม่เจอก็เลยขับรถคัน
นี้นะมาที่โรงพักแล้วแจ้งให้เธอมาเอากลับคืนไปค่ะนอกจาก
นี้แต่โชคดีนะ ขโมยหัวขโมยเนี่ยมันยังทิ้งกุญแจไว้ให้สตาร์ทรถขับ
กลับมาได้ นอกจากนี้ตำรวจยังนำภาพชายผู้ต้องสงสัยเนี่ยมาให้
เจ้าของรถกระบะดูนะคะ ซึ่งเจ้าของรถกระบะยืนยันว่าเออใช่
เลยเป็นคนที่เดินสวนกับเธอช่วงที่เธอไปซื้อน้ำเต้าหู้ตอน
นี้ตำรวจทราบชื่อผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะก็คือชื่อว่านาย
คิดชัยพรมวงเป็นชาวอำเภอเมืองยะโสธรเคยมีประวัติคือ ยืม
รถของคนอื่นไปทำธุระแล้วนำไปจำนำต่อผู้เสียหายมีหลายราย
ค่ะล่าสุดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรวบรวมหลักฐานแล้วก็
ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะคิดชัยพรมวงนะ
อะยังไงแล้วจะลงไปซื้อของแป๊บเดียวก็ต้องดับเครื่อง เอา ไม่ได้จริง
กุญแจออก รถหายเพราะคำว่าแป๊บเดียวนักต่อนักแล้วนะครับไม่ได้เลย